เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมคะที่อุบลราชธานีน้ำเริ่มลดระดับลงนะคะ
แต่ก็ยังคงทิ้งคราบความสกปรกไว้ให้ดูต่างหน้า
หน่วยงานในการดูแลสิ่งแวดล้อมของอุบล
เขาก็มีการเร่งผลิตนะคะเป็นผลิตน้ำหมักชีวภาพ
เพื่อป้องกันน้ำเน่าเสียที่จะส่งกลิ่นเหม็น
เพื่อให้เมืองอุบลราชธานีกลับมาน่าอยู่อีกครั้งค่ะ
เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมาทำให้เมืองอุบลราชธานีจมบาดาล
หลังน้ำลดลงยังคงมีหลายสิ่งที่ต้องสะสาง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจ
ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน
และนอกจากนี้ยังมีปัญหาน้ำเน่าเสียที่เป็นอีกหนึ่งตัวแปลสำคัญ
ประเดิมภาคแก้วผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ สิบสอง อุบลราชธานี
แก้ปัญหาน้ำเสียที่ยังคั่งค้าง
หมักชีวภาพและน้ำยาอเนกประสงค์เหล่านี้
ใช้ในการชำระร้างคลาบความสกปรกที่ไหลมากับน้ำ
เกาะติดตามพื้นตามผนังบ้าน
รวมทั้งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ
ผลิตออกมาเพื่อแจกจ่ายชาวบ้าน
นำไปแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียที่ยังขังอยู่
เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชน
และเพื่อเร่งแก้ปัญหาน้ำเสีย
ที่จะนำมาซึ่งเชื้อโรคและมลพิษต่าง
เพื่อเร่งพลิกฟื้นเมืองอุบลราชธานี
ให้กลับมาเป็นเมืองที่น่าอยู่อีกครั้ง
นอกจากปัญหาและก็ผลกระทบในเรื่องของกลิ่นเหม็นของน้ำที่รอระบายอยู่แล้วนะคะ
ก็ต้องระวังโรคต่างที่จะมาพร้อมกับน้ำขังในช่วงนี้ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นโรคฉี่หนูหรือว่าน้ำกัดเท้าต่าง
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ